คุณนวลพันธ์ล่ำซำครับผู้จัดการทีมชาติไทยก็นำนักเตะเดินทางถึงไทยเมื่อวานนี้
พร้อมกับมอบเงินส่วนแบ่งอัดฉีดให้นะครับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรโจทานเข็มดี
แล้วก็เบนจามินเดวิสสามผู้เล่นที่ต้องเดินทางต่อเครื่องกับต้นสังกัดในยุโรปทันที
หลังจากเสร็จศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลียซึ่งทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานได้สำเร็จ
ส่วนนักเตะที่เหลือจะเข้ากักตัวที่โรงแรมเป็นเวลาหนึ่งวันหลังการตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนจะกลับไปรับใช้ต้นสังกัด
สำหรับผู้เล่นที่บาดเจ็บทั้งสามรายก็คือวัญชาติชูสงสกุลชัยแสงโทโพแล้วก็อันโตนิโอแสนใจรัก
จะเข้ารับการรักษาทันทีตามแนวทางของผู้จัดการทีมเพื่อให้นักกีฬากลับไปรับใช้สโมสรได้โดยเร็วที่สุดครับ